เขาบอกว่าคนเราถ้าเกิดชอบอะไรแล้วตั้งใจทำเนี่ยมันจะทำออกมาได้ดีเสมอนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ได้ดีมากแล้วก็อร่อยด้วย

ขนมเทียนสลัดงาคุณ

หน้าตาจะคุ้นหรือเปล่าไปดูกันนะคะ
ร้านนี้ขายอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
บอกเลยว่าไม่ได้หาทานได้ง่ายต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะ

ใช่ค่ะขนมเทียนสลัดงาที่ว่านี้มีขายอยู่ที่ร้านขายดอกไม้

ใช่แล้วก็ร้านขายกล้วยย่างบริเวณหน้าวัดเกาะแก้วอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม

ร้านนี้เป็นของนางอังคณีบุญศรีอายุหกสิบหกปี
แหมบอกไปแล้วไม่ใช่หาทานได้ง่ายจริงต้องสั่งทำเท่านั้นถึงจะได้ทานนะคะ

เจ้าของร้านบอกว่าขนมเทียนสลัดงาเป็นขนมไทยแบบโบราณที่หาทานยาก
เรียนทำขนมเทียนสลัดงาแบบนี้มาจากครูองค์โหมสมพงศ์ทำมาทั้งหมดสิบปีแล้วนะคะ
กว่าจะออกมาเป็นขนมเทียนสลัดงามไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ากรรมวิธีการทำเนี่ยโอ้โหซับซ้อนมาก
นี่ขนาดฉลอมใส่ขนมเทียนยังสวยขนาดนี้เลยคุณ

รานีตทุกขั้นตอนค่ะมาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ
ก็จะใช้หัวกะทิสดสองกิโลกรัมแป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัมน้ำตาลทรายเจ็ดขีดน้ำใบเตยแบบเข้มข้นครึ่งครึ่งลิตรนะคะ
จากนั้นค่ะตั้งไฟอ่อนนะคะกวนด้วยพายประมาณสองชั่วโมงต้องใช้พายไม้แบบนี้นะ
แล้วก็ใช้งาขาวค่ะตั้งไฟอ่อนคั่วให้เหลืองหอมนำแป้งที่กวนได้ที่แล้วขึ้นมา
แล้วนำไส้มะพร้าวทึนทึกหนึ่งกิโลกรัมแบบนี้นะคะใช่ค่ะใส่น้ำตาลมะพร้าว เจ็ดถึงแปด ขีดกวนก่
วนไส้มะพร้าวทึนทึกกับน้ำตาลมะพร้าวก่อนหลังจากนั้นก็ห่อด้วยแป้งแบบนี้ค่ะ
คลุกเข้ากับงาขาวให้ทั่วนำมาห่อด้วยใบตองกล้วยตานีกลัดด้วยก้านทางมะพร้าวนะคะ
แล้วก็นำก้านทางมะพร้าวมาขัดลายเพื่อที่จะใส่ห่อขนมเทียนสลัดงาเนี่ย
อย่างที่บอกก็คือฉลอมตะกร้าเขาเนี่ยทำจากก้านทางมะพร้าวมาแบบ สานกันรสชาติ
รสชาติมันก็จะมันหอมหวานคล้ายขนมไส้ขนมต้มนะ
อารมณ์คล้ายแบบนั้นมันจะเหนียวหน่อย ใช่ค่ะ
คือแป้งมันหอมไส้มันหวานมันแล้วก็มีความหอมมันของงา
ใช่งาเนี่ยมีประโยชน์ด้วยนะคะราคาขายอยู่ที่ห่อละสองบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เลยไม่มีขายที่ไหนหาทานยากมากจริงถ้าเกิดสนใจอยากจะสั่งซื้อ
เขาบอกว่าต้องสั่งก่อน ใช่ค่ะเพราะมันทำค่อนข้างยาก
กวนอยู่อย่างนี้สองชั่วโมงกว่าจะทำไส้กว่าจะห่อกว่าจะสาร
เออไม่กินแล้ว หรือยังไง
ละสองบาทก็ไม่แพงนะจริง ก็ถือว่ามีความพิถีพิถันนะครับ